เรื่องของการรวมตัวของเกษตรกร
ถือว่าเป็นเรื่องของการรวมตัวที่จะทำให้เป็นสิ่งที่สำคัญ

ใช่ค่ะแล้วก็สามารถต่อรองกับการค้าการขายต่างได้นะคะ
โดยเฉพาะการผลิตก็สามารถรวมตัวกันได้ด้วยนะคะ
เกษตรกรในจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
จัดโรงสีขึ้นมาเป็นโรงสีของชุมชนนะคะ
สีข้าวเองในราคาสมาชิก
พร้อมได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ
มาใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยค่ะ
ที่บ้านโนนรังหมู่ที่สี่ตำบลหนองกุงอำเภอโนนคูณ
จังหวัดศรีสะเกดนะคะชาวบ้าน
ช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะที่ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์
ไม่ใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ
ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงและยากำจัดวัชพืชนะคะ
รวมทั้งพืชผักสวนครัวก็ปลูกไว้กินเอง
เหลือกินก็เอาไปแบ่งขายปลอดสารพิษทั้งหมดเลยค่ะ
พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาใช้ในการดำเนินชีวิตด้วย
ส่วนนี่ที่เห็นเป็นการสีข้าวนะคะ
ซึ่งนางไพรวันวงประเทศอายุ สี่สิบเก้า ปี
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าก่อนหน้านี้
ในหมู่บ้านปลูกแต่พืชผักสวนครัวไว้รับประทานเอง
แล้วก็เลี้ยงเป็ดไก่ไว้เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
ต่อมาในชุมชน รวมตัวกันแล้วก็ตกลงกันว่า
จะทำนาปลอดสารพิษทั้งหมดเลยนะคะ
ลูกหลานในหมู่บ้านที่ไปทำงานต่างจังหวัด
ประชาสัมพันธ์ว่าที่บ้านมีข้าวปลอดสารพิษ
จึงมีการสั่งซื้อข้าวไปทานผ่านลูกหลาน
ที่ไปทำงานต่างพื้นที่นี่แหละทำให้รายได้เพิ่มขึ้น
ต่อมาเมื่อมีโครงการตำบลละ ห้า ล้านบาท ที่หมู่บ้านโนนรัง
ก็เลยได้ซื้อโรงศรีชุมชนประชารัฐมาไว้
เพื่อที่จะรับสีข้าวให้กับสมาชิกในราคาที่ถูกนะคะ
ซึ่งสีได้ทั้งข้าวขาวแล้วก็ข้าวกล้อง
ถ้าเป็นข้าวกล้องจะขายราคาสูงขึ้นอีก
ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า
แล้วก็ไม่ต้องนำข้าวนั้นไปขายให้กับโรงสีด้วย
เป็นแนวคิดที่ดีจริงเลยค่ะ
รวมตัวกันไว้นะคะต่อรองได้
แล้วก็สามารถเพิ่มราคาของผลผลิตได้ด้วย